อยากถามซื้อกันหรือยังจ๊ะ ซื้อกันหรือยังไปรษณียบัตรอะไรฮะ
ต้องรีบซื้อรีบทายผลนะ เหลืออีกกี่ชั่วโมงคะ
อีก สาม ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณยิ่งซื้อเยอะ ยิ่งลุ้นเยอะนะครับ
ถูกต้องค่ะชวนคุณผู้ชมกันเลยก็แล้วกันนะคะ
วันนี้วันสุดท้ายที่สุดแสนจะคึกคักจริงๆสำหรับการลุ้นรางวัล
มูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาท กับเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลาค่ะ
ให้คุณผู้ชมร่วมส่งไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับไทยรัฐนะคะ
ทำยังไงได้บ้างสองช่องทางจริงๆตอนนี้คุณผู้ชมรู้แล้วแหละ
แต่ย้ำอีกทีละกันวันนี้วันสุดท้ายสะดวกแบบไหนไปทางนั้นเลย
ช่องทางแรกค่ะทายผลผ่านทางไปรษณียบัตรนะคะ
ส่งได้ภายในเวลาเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้
เพราะมันจะมีการประทับรับนะเป็นตราประทับรับนะคะ
อะสิบเจ็ดธันวาคมวันนี้นะจ๊ะหกโมงเย็นช่องทางที่สอง
อันนี้ถือว่าสะดวก เพราะคุณสามารถทายผลได้ผ่านทางแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ค่ะ
ดาวน์โหลดได้เลยนะแอปเนี่ยผ่านทางระบบ iOS แล้วก็บน App Store
เริ่มต้นด้วยทายผลทีมที่คุณเชียร์แล้วก็ชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code ได้ง่ายๆ
ไม่จำกัดทีมและไม่จำกัดจำนวนการซื้อด้วย สามารถทายผลผ่านโปสการ์ดออนไลน์ได้จนถึงเวลา
ฟังนะคะห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีเป้งถือว่าปิดทันทีนะคะของวันนี้
ฉะนั้นเหลือเวลาไม่มากแล้วย้ำอีกทีคุณผู้ชมคะ สำหรับไปรษณีย์ไทย
คุณผู้ชมเหลือเวลานะคะอีกสักประมาณไม่ถึงสามชั่วโมงครึ่ง
จะมีการปิดการทายผลทางไปรษณียบัตรซึ่งจะมีการนัด นับประทับตรา
คือเขาจะมีประทับตารับเอาไว้เวลาคุณไปส่ง ถ้าเกิดคุณไปส่งภายในเวลา สิบแปดนาฬิกา
อันนี้ถือว่ายังได้แล้วไปส่งได้ที่ปรายศนีย์เลย
ส่วนใครไม่ทันขวัญย้ำอีกรอบ ช่องทางพร้อมโพสต์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
อันนี้ก็ร่วมลุ้นได้เหมือนกันโอ้โหเขาบอกว่าสิบห้าล้านบาทนะโชคใหญ่เนี่ย
รีบๆนะครับ มูลค่ารางวัลรวมกันเนี่ยสิบห้า ล้านบาท
เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลา